ค่ะ คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของการใช้รถใช้ถนนจริง

คนรถถนน เราเองก็ต้องมีความพร้อมในการขับรถ ใช่ครับ
ตัวรถที่เราใช้ก็ต้องพร้อมสภาพถนนก็ต้องดี
ไฟส่องสว่างที่พูดแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดปัจจัยทั้งสามอย่างมันขาดอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่ง
ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วข่าวอุบัติเหตุก็เล่าให้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะคะ ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมี สอง จุดที่เกิดอุบัติเหตุมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
มีทั้งรถเก๋งชนรถจักรยาน
แล้วก็มีทั้งรถที่บรรทุกมันสำปะหลังไปพุ่งชนในตลาดสดเลย

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วก็มีรถราของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายจากการพุ่งชนนี้นะคะ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดวัดตายม
ที่ตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ดูสิคะในจุดที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ไปพบรถบรรทุก สิบแปด ล้อที่บรรทุกมันสำปะหลังมาเต็มคันรถเนี่ยนะคะ เป็นรถที่พุ่งเข้าไป
ชนแผงขายของในตลาดจนสภาพหน้ารถเนี่ยพัง
เยินเลย แล้วก็ใต้ท้องรถพบผู้เสียชีวิตเป็นชายเนี่ยหนึ่งราย ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์ค้ำยันนำร่างออกมา

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายสมานเลื่อนฟ้าอายุ สี่สิบเก้า ปี
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพิจิตร
แล้วก็มีทรัพย์สินทางราชการเนี่ยเสียหาย
คือเสาไฟฟ้าหักสามต้นค่ะ

ที่เขามาจอดซื้อของในตลาดสดเนี่ยเสียหายเป็นสิบคันเลยนะคะ

แล้วก็ยังมีทรัพย์สินอื่นที่ได้รับความเสียหายด้วย
ตำรวจก็คาดว่าคนขับรถบรรทุกมันสำปะหลัง

มันเป็นทางตรงแบบยาว
แล้วก็เลยอาจจะทำให้คนขับรถบรรทุกมันสัมปะหลังเสียหลัก
พอหลับในปั๊บก็มาเสียหลักชนรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็พุ่งไปในตลาดสด
เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัวคนขับรถบรรทุก สิบแปด ล้อ

เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมพาไปที่ขอนแก่น
เกิดอุบัติเหตุเป็นรถเก๋งชนรถจักรยาน
บนถนนมิตรภาพบ้านโนนสะอาดนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คนที่ขี่จักรยาน
ก็คือนายบุญหลายจูมคอมอายุห้าสิบสี่ปี

ส่วนทางด้านคนขับรถเก๋งก็คือนายกิติเดชกันทรพันธ์
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าขับรถมาจากกรุงเทพ
ตั้งใจจะไปทำธุระที่มหาสารคาม
พอมาถึงตรงนี้ค่ะถนนตรงที่เกิดเหตุมันมืดมาก

แล้วตอนนั้นเนี่ยรถจักรยานก็ปั่นตัดหน้า

ก็เลยทำให้นายกิติเดชที่ขับรถเก๋งหยุดรถไม่ทัน

จนร่างคนขี่จักรยานเนี่ยนะคะกระเด็นมากระแทกกับกระจกแตก
แล้วก็กระเด็นข้ามรถไปตกด้านหลัง

แต่ทีนี้จากการที่เราก็ไปสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวๆนั้น
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเลย
คุณดูสิมันมืดแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่าง
รวมถึงถนนตรงนี้มันเป็นเส้นตรงเป็นทางยาว
คนก็มักจะใช้ความเร็วขับขี่ไม่ค่อยระวัง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยติดตั้งไฟส่องสว่างให้หน่อย
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลดการสูญเสียนะคะ